ช่วงนี้วงการต้นไม้คึกคักเป็นพิเศษ
ล่าสุดนะคะชาวเน็ตฮือฮาค่ะ

เอ้าคุณอ้ำเข้าสู่วงการต้นไม้แล้วเหรอเนี่ย

ลีฟแล้วคุณผู้ชมนะคะนี่ภาพนี้เลยนะคะ
ซึ่งนะคะเราก็ได้ศึกษาข้อมูลมาฝากแฟน
เพราะหลายคนอยากรู้ว่าถ้าคุณอ้ำเคลื่อนไหวทำอะไรสักที

ใครที่อยู่ในวงการต้นไม้คงจะพอรู้นะคะ
ว่าราคาต้นโอลีฟเนี่ยราคาแรงไม่เบาค่ะ
บ้างก็ว่านะคะมีตั้งแต่หลักพันยันหลักแสนนะคุณผู้ชม
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ไซส์เป็นตัวกำหนดราคาค่ะ
ไซส์เล็กใครอยากไปปลูกนะคะ
ก็ซื้อได้นะคะตั้งแต่พันบาทไปจนอย่างที่บอกนะคุณผู้ชม
ราคาหลักล้านคือหลักล้านจริงนะคะ

ซึ่งเราก็ไปแอบสืบราคาต้นโอลีฟนะคะ
ที่คุณอ้ำจะนำไปปลูกไว้ที่บ้านนะคะ

คาดว่าน่าจะอยู่ราคาสองแสนบาทแล้วคุณผู้ชม

สต์ลงไอจีส่วนตัวนะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่า
เจ้าตัวนี้เหอะมากเนี่ยลงมือเองเลยเป็นไงเออ
นะคะเป็นปลื้มสุดกับต้นโอลิฟต์ต้นนี้นะคะ
แล้วก็มีเพื่อนดาราเข้ามาแสงความยินดีมาก
แจ๊คน้องอยากรู้ทำไมอยู่พี่อ้ำถึงอยากมาปลูกต้น

คืออย่างนี้นะคะด้วยความที่นางสนิทกับหมอช้าง
ก็มีหมอช้างก็ไปคอมมงคอมเมนต์นะคะ
ก็เลยแบบได้ข้อมูลแล้วก็คือเขาบอกว่าต้นโอลีฟเนี่ย
คือมันจะทำให้แบบบ้านเราเจริญงอกงาม

เราโทรศัพท์สอบถามอาจารย์ช้างเลย

ซึ่งนะคะอาจารย์ช้างก็ได้ให้ข้อมูลนะคะ

โดยได้แนะนำเลิกในการปลูกต้นไม้กับคุณอ้ำไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ
ก็ช่วงเวลามีบอกช่วงเวลาด้วยนะ
โมงสามสิบแปดนาทีค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ต้องใช้วันนี้เวลานี้เนี่ย
ก็เพราะว่าเป็นเลิกของทางฮวงจุ้ยนั่นเองค่ะ

จะมีทิศที่ห้ามขุดเจาะภายในบ้านนะคะ
ซึ่งปีนี้ค่ะอันนี้เป็นข้อมูลที่แฟนที่ดูอยู่ตอนนี้

ปีนี้เนี่ยทิศที่ห้ามขุดเจาะเด็ดขาดเลยก็คือ
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ

อาจจะเกิดเรื่องราวไม่ดีกับบ้านเรา
เขามีความหมายอะไรไหมพี่แจ๊คสำหรับต้นโอลีฟ
ถูกต้องเชอรี่ถามดีมากเลยนะคะ
สำหรับความหมายของต้นมะกอกนะคะหรือว่าต้นโอลีฟ
ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความมั่นคง

หากใครมีแพลนอยากปลูกต้นไม้ใหญ่ภายในบ้านแบบพี่อ้ำ
ก็สามารถนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ
หมอช้างบอกว่าอย่างสัญลักษณ์โอลิมปิกอะ
การแข่งแบบโอลิมปิกก็คือต้นมะกอกใช่นะคะ
นั่นแปลว่าแปลหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง

เขาศึกษาข้อมูลกันเป๊ะสุดยอดเลยนะคะ ใช่